ปินส์ในเย็นนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นเกมนัดที่สาม
เพราะว่าการจะเป็นแชมป์ต้องพร้อมเจอกับทุกทีมอยู่แล้ว

ตอนนี้สมาธิหลักก็คือการเจอกับฟิลิปปินส์ต้องชนะให้ได้
เพื่อการันตีในการเข้ารอบรองชะเลิศนะครับ
โดยการซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ

ขณะที่กฤษฎากาแมนก็กล่าวว่าการลงสนามเต็มเกมสองนัด

มีการฟื้นฟูร่างกายที่ดีทางโค้ชเองก็ได้มีการกำชับเป็นพิเศษว่า
เจอกับฟิลิปปินส์เนี่ยที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเนี่ยต้องห้ามประมาทเลยนะครับ
ส่วนอาร์มสุประชัยใจเด็ดก็กล่าวว่าตอนนี้ทุกคนพยายามเรียนรู้แทคติกของมาโน่

ส่วนตัวก็ตั้งเป้าที่จะยิงประตูให้มากที่สุดนะครับ
ว่าสองนัดที่ผ่านมายังทำประตูไม่ได้
โดยทุกคนในทีมก็ต้องการที่จะเป็นแชมป์กลุ่มให้ได้ด้วยนะครับ
พยายามเรียนรู้ เทคนิคอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็พยายามโฟกัสในในในแต่ละเกม
เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายที่เรา วางไว้ครับผม

สไตล์การเล่นหรือแท็กติกให้เข้ากับโค้ชให้ได้มากที่สุดครับ
เพื่อที่จะเป็นผลดีกับทีมชาติไทย
แล้วก็มีผลงานดีๆออกมาครับ สถิติ ห้า นัดหลังสุดที่ไทยพบกับ
ปินส์นะครับไทยชนะสามเสมอสองไม่แพ้ฟิลิปปินส์นะครับ
ล่าสุดที่เจอกันในปี สองพันสิบแปด นะครับไทยกับฟิลิปปินส์
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสองพันสิบหกในอาเซียน
ครับเช่นกันนะครับทีมชาติไทยก็ชนะหนึ่งต่อศูนย์
นะครับแล้วก็ในปีสองพันสิบสี่ในอาเซียนครับในรอบ
รองชนะเลิศนะครับเจอกันสองนัดไทยชนะได้สามต่อศูนย์
แล้วก็เสมอศูนย์ต่อศูนย์แล้วก็ในปีสองพันสิบสอง
นะครับทีมชาติไทยก็ชนะฟิลิปปินส์ไปสองประตูต่อหนึ่ง
นะครับ สำหรับเกมนัดสำคัญนะครับระหว่างทีมชาติไทย
กับทีมชาติฟิลิปปินส์ก็จะแข่งขันในช่วงเย็นของวันนี้
นะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็ห้ามพลาดด้วยประการ
ทั้งปวงนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเองถ้าชนะการันตี
เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับส่วนที่จะเป็น
ที่หนึ่งหรือที่สองเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเกมนัดนี้ให้
เข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้ก่อนนะครับขณะที่ฟิลิปปินส์เอง
พวกเขาเองก็ต้องการที่จะโค้นไทยให้ได้ด้วยเช่นกัน
นะครับเพราะว่าสองเกมก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์พวกเขาเก็บ
แต้มได้เพียงแค่สามแต้มจากการที่ชนะเมียนมามาแล้วก็
แพ้ให้กับเจ้าภาพสิงคโปร์นะครับทำให้เกมนี้
พวกเขาต้องการที่จะชนะทีมชาติไทยให้ได้ไม่งั้นเขา
ตกรอบแน่นอนนะครับสถิติการพบกันของไทยกับ
ลิปปินส์นะครับเจอกันมานับกันที่ยี่สิบเกมนะครับ
ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะได้สิบห้านัดนะครับเสมอสอง
แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่สามเกมซึ่งดูจากสถิติแล้วเนี่ย
ของเราค่อนข้างที่จะมีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ
ในการเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อย่าง
ที่ได้บอกไปว่าห้าเกม หลังที่เราเจอกับฟิลิปปินส์เนี่ย
เราเองก็ไม่แพ้ฟิลิปปินส์เลยนะครับ ส่วนผู้เล่นคน
สำคัญในเกมนี้นะครับที่เราจะต้องจับตามองเป็นพิเศษ
เลยนะครับแน่นอนว่าเรามีอุ้มธีรทรบุญมาทันนะครับ
แล้วก็ของทางฟิลิปปินส์เองก็มีแพทิกไรเชลนะครับ
ธีรทรผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเกมล่าสุด
ที่เจอกับเมียนมาร์เป็นนักเตะที่มีผลงานหรือว่า
กิลการเล่น ยอดเยี่ยมมากนะครับดีที่สุดของทุกคน
การจ่ายบอลค่อนข้างเยอะนะครับแน่นอนว่าเกมนี้
ขณะที่แพทิกรายเชลเองก็เป็นอดีตนักเตะของสุพรรณบุรี
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เขาเองก็เล่นฟุตบอลในไทยลีกมา
ในช่วงปีสองปีหลังแล้วก็แน่นอนเขาคุ้นเคยแล้วก็รู้วิธีการเล่นกับนักเตะไทย
ซึ่งจุดเด่นตรงนี้ของเขาก็คือความเร็วนะครับมีความเร็วมากนะครับแพทิกราเชล
แน่นอนว่าเขาจะได้ดวนกับอุ้มธีรทรบุญมาทันในเกมในช่วงเย็นของวันนี้แน่นอนนะครับ